ร้องเรียนเนื่องจากแผ่นดินมันซุดน้ำมันกัดซอ

ร้องเรียนขนาดไหนถึงขั้นก้มกราบลุงตู่กับพื้นเลยฮะ
ขอกราบนายกรัฐมนตรี

ชาวบ้านยากจนด้วยเถอะ

หมดที่ทำมาหากิน
ชาวบ้านจะไปอยู่ที่ไหน
ช่วยเถอะ ช่วยตอนนี้
อืมถ้ามันน้ำมันพังหมดนี้ น้ำมันมาซ้อทุกปีทุกปี
เนี่ยมันมาทีมันก็เซาะพังหมด ถ้านายกไม่เอื้อม
มือมาช่วยเหลือ ดิฉันก็ไม่ทราบว่าใครจะมาช่วย
แล้วค่ะ ดิฉันขอกราบ ท่านนายกค่ะ โปรดเมตตาดิ

หวังว่านายกคงการุณา มาดูชาวบ้านที่กำลังเดือด
ร้อนนะคะ กราบแทบพื้นเหมือนกราบพระพระพุทธรูป
เลยเป็นชาวบ้านหมู่สองสามห้าเก้าสิบสิบสี่สิบห้า
และสิบเจ็ด โอ้โห เป็นร้อยหลังคาเรือน ชาวบ้านเขา ค่ะ
มีบ้านอยู่เขามีพื้นที่ทำกินตอนนี้บ้านยังพออยู่
แต่พื้นที่ทำกินน้ำมันกัดซ้อดูดิฮะมันเคยเป็น
พื้นที่ไร่ทำได้ทำสวนได้น้ำมันกัดซะแต่ละปี
แต่ละปีเจอไป สองพัน กว่าไร่แล้ว ปีนี้และปีหน้า
คาดว่าอีกอย่างน้อย หนึ่งพัน ไร่จะหายไปกับสายน้ำ
ดังนั้นชาวบ้านที่จอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ก็เลยก้มกราบพื้นขอให้นายกช่วยหน่อย
นี่มาจากไหนเนี่ยลำพาชีแม่น้ำลำพาชี
เจอแบบนี้มายี่สิบปีอีกปีสองปีข้างหน้า

อยากให้ลุงตู่ช่วยสักทีราชบุรีที่จอมบึง
ใครสอสอคะ
ไม่กล้าเอ่ยชื่อ กลัวว่าผิดผิดพิกัด